อีกหนึ่งคลิปครับ วัยรุ่นคนหนึ่งเขาก็ไปเที่ยวมีจังหวะหนึ่งมีวัยรุ่นสามคนเขาซ้อนสามกันมาขี่รถก็หันไปมองหน้าแค่นั้น โดนสามคนนั้นขี่รถตามมาปาดหน้าลงไปกระทืบแล้วถามคำเดียวมองหน้าทำไมไม่ ชอบอะไปดูคลิปเลยครับ ครับอ่า นั่น
แค่นี้เลยครับคุณผู้ชมเหตุผลบ้าบ่อของวัยรุ่นที่มาก่อเหตุนี่แหละฮะ

หกปีถูกผู้ชายที่ขี่รถกันมาเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นอายุพอกัน
ขี่กันมาสามลงมาทำร้ายสองรุมต่อยรุมเตะอยู่ข้างรั้ว
โรงเรียนบ้านสตึกถนนเรียบแม่น้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
หนุ่มสิบหกคนนี้นั่งปัดป้องตัวเองทำได้แค่นั้น
คนก็ต่อยไปเตะไปปากกระดาเข้าไปฉุนไปเรื่อยเปื่อย
หัวหน้าศูนย์กู้ภัยวังกรูดสตึกนายอภิชาติสิริสุขซึ่งเป็นคนเห็นและถ่ายคลิปเขาบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุนั่งอยู่หน้าศูนย์พอดีเห็นแล้วรถจักรยานยนต์มันมีการขี่ปาดหน้ากันแล้วก็ถีบอีกคันนึงล้ม
จากนั้นวัยรุ่นที่ไปขับปาดเขาลงไปรุมทำร้ายผู้ชายเสื้อแดงซึ่งเป็นน้องอายุสิบหกปีเนี่ย

สุดท้ายแล้วก็มาก่อเหตุกัน
ลุมกันสองอีกคนนึงยืนคุมเชิงอยู่
เขาก็เลยถ่ายคลิปแล้วก็เข้าไปห้ามก่อนที่กลุ่มคนที่ก่อเหตุขี่รถหลบหนีไป
ปล่อยให้น้องคนนี้ยืนงงในดงเข่าดงศอกอยู่แป๊บหนึ่ง
มึนงงว่ามาทำทำไมครับ
ทีนี้แม่ของน้องที่โดนทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเห็นคลิปลับไม่ได้เลย
มันรุนแรงเกินไปและจะเอาเรื่องคนที่มากระทืบลูกอย่างถึงที่สุดนะฮะ
ทีนี้ล่าสุดเลยเนี่ยผู้ปกครองก็นำตัวโจสามคนนั้น
มามอบตัวกับตำรวจแล้วนี่สามคนนี้ยืนแถวตรงเนี่ย

แค่นั้นไม่รู้จักกันมาก่อน

ก็เลยขับรถไล่ตามไปกระทืบ

แต่ไม่ได้คิดว่าจะทำอันตรายไปมากกว่านี้
แค่อยากจะกระทืบเพื่อความสะใจเล่น

ตำรวจก็เลยตั้งข้อหาไปร่วมกันรุมทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ทั้งสามคนถูกส่งตัวไปยังสถานพินิษฐ

เพราะทั้งหมดยังคงเป็นเยาวชน

ม่วงเมื่อกี้นี่เตะจนตัวเองเจ็บขานะเออนะครับ